มีการแชร์กันไม่รู้ว่าคุณสองคนได้หรือเปล่า

พาดครูดไปกับถนนเลย

น็อกนี่ นี่ไง เนี่ยเหรอ

คลิปนี้ในเมืองไทยนะ
ไม่ใช่จะคิดว่าเห็นอะไรแผลงแล้วเออเป็นของต่างประเทศหรือเปล่า
โซเชียลเขาส่งต่อคลิปนี้กันเพียบเลยค่ะ

เขาใช้ชื่อคลิปนะว่ายกล้อยะลาลากหัว
ไม่รู้ว่าใครอีฟาไม่รู้ใครวาวา
เดี๋ยวลองฟังฟังเสียงเขาหน่อยไหม

เสียงต้นหัวลากถนนสิ

อันนี้คลิปนี้ความยาวประมาณสองนาทีสี่สิบสี่วินะคะ
ก็เป็นเด็กผู้ชายวัยรุ่นสองคนนั่นแหละ

แล้วก็อย่างที่บอกข้างหน้ายกล้อข้างหลังเนี่ย
โอ้โหถึงมีหมวกกันน็อกแบบนี้

คืออันตรายเราเห็นเราก็หวัดเสียวนะ

คุณคิดดูสิแล้วคนที่เขาเนี่ย

แล้วมันจะเกิดอะไรมันจะพลาดอะไรหรือเปล่า
ส่วนที่ถ่ายเนี่ยก็มีอยู่สองกรณี

แล้วก็ส่งต่อเพื่ออวดอ้างสรรพคุณความสามารถ

แล้วก็เอามาเอามาแชร์กันอะ
เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่รู้ว่ามันมีแบบนี้นะ

ดิฉันว่านะอาจจะพวกเดียวกันหรือเปล่าที่ถ่ายนะคะ

บอกว่าคลิปนี้ถูกถ่ายตามถนนเส้นทางต่างๆ ในตัวเมืองยะลาตามริมแม่น้ำแล้วก็ถนนสิโรรสรวมถึงถนนโดยรอบสวนขวัญเมืองนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าให้เพื่อนที่ขับตามเนี่ยบันทึกภาพอยู่ หลังจาก
รู้แล้วค่ะวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นใครยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อนะคะ
ก็ผิดตามข้อหาพรบจราจรทางบกนะฮะ
ขับรถหวาดเสียวประมาททำความเดือดร้อนให้ผู้ใช้ทางร่วมกันเนี่ย
โทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสี่เดือนโทษหนักอยู่นะครับ